คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการจัดโปรโมชั่นให้กินทุเรียนนะคะ
คือหลายที่จัดโปรโมชั่นโดยเฉพาะหน้าทุเรียน

อยู่บนถนนปากร่วมบ่อวินหมู่สามนะคะ
ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เขาจัดโปรโมชั่นว่าใครกินทุเรียนสี่กิโลกรัม
หมดได้ภายในสามชั่วโมง รับเงินสดกลับบ้านทันที ห้าพัน บาท
แต่ถ้ากินไม่หมดจ่ายเงินตามที่กินไปซึ่ง
สี่กิโลกรัมนี่คือเขาชั่งจากเนื้อทุเรียนแล้วนะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้เอาทั้งลูกไม่ใช่ทั้งลูกเฉพาะเนื้อ
กิโลกรัมเนี่ยโหลูกเดียวค่ะไม่กี่เม็ดแต่รวมเม็ดนะรวมเม็ดไม่ได้แกะเฉพาะเนื้อ
แต่แค่ไม่ใช่ทั้งเปลือกอะค่ะ แต่มันก็สี่กิโลกรัมเนี่ยคุณเดี๋ยวมาสอน
ดิฉันไม่ไหวคนหนึ่งอะแน่คือชั่งมาเป็นเป็นที่เป็นเนื้อแล้วเนี่ยก็เยอะอะ
คนไปท้าประลองก็เยอะนะคะ แล้วเขาบอกว่าเขาจัดโปรโมชั่นนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว อ่า
คนก็ไปร่วมแข่งกันเยอะแล้วส่วนใหญ่กินไม่ค่อยหมดหรอก
ไม่ค่อยได้ตามที่เขากำหนดไว้มีคนทำได้จริงประมาณแค่คนสองคนนะ
เจ้าของร้านบอกแบบนี้นะคะ แต่มันมีประเด็นดราม่าแบบนี้ค่ะ มีสองคน
สต์ข้อความในลักษณะที่ว่า ไม่ได้แบบว่าฟรีจริงนะ

ให้ครบตามกำหนดถึงจะได้เงินห้าพันบาท
จริงแล้วก่อนกินต้องเสียค่าครูตั้งพันหนึ่งครับ
แล้วเขาไปกินเขาไปท้าประลอง

แล้วก็กินไม่ได้ตามกำหนดที่ร้านบอกไว้
ก็ต้องจ่ายเงินตามจำนวนที่กินไป
ก็ต้องจ่ายเงินไปอีกบวกไปอีกสี่ร้อยเก้าสิบบาท
หมายความว่าเขาต้องเสียเงินหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบพันหนึ่งเป็นค่าครู
บวกกับค่าทุเรียนที่เขากินไป
เขาก็เลยบอกว่าแพงไปหรือเปล่าคะ
อยากทราบว่าทำไมไม่แจ้งให้ชัดเจนก่อนว่าต้องเสียค่าครูตั้งพันหนึ่ง

คิดตามน้ำหนักสองขีดของราคาทุเรียนเนี่ยคือสี่ร้อยเก้าสิบอืมอ่า

แต่นี่กลายเป็นว่าต้องจ่ายเพิ่มอีกหนึ่งพันบอกว่ามีค่าครู
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยไปที่ร้านเลยค่ะ
ไปถามที่ร้านเลยว่าตกลงมันยังไงมันมีค่าครูจริงหรือเปล่าตั้งพันหนึ่ง

คุณอรพันธ์ขันทองคำนักข่าวของเราไปเลยนะคะ
ไปคุยกับนายชัยชนะเกิดดีอายุสี่สิบสองปีเป็นน้องชายเจ้าของร้านค่ะ
ตอนไปถึงก็กำลังปอกทุเรียนหมอนทองใส่กล่องโฟมอยู่เลย

ทีนี้ค่ะน้องชายเจ้าของร้านบอกแบบนี้
เริ่มจัดโปรโมชั่นนี้ตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคม
เมื่อวานนี้เป็นกระแสดราม่า
บอกว่าทางร้านมีการเก็บค่าครู
เขาขอชี้แจงว่าไม่ใช่ค่าครูค่ะ
แต่เป็นค่าปอกทุเรียนค่ะ
ทุกครั้งที่ลูกค้าเดินทางมาท้าประลองกินทุเรียน
ทางร้านอธิบายกติกาให้ฟังทุกอย่างชัดเจน
ว่าใครกินทุเรียนหมดสี่กิโลกรัมเฉพาะเนื้อเนี่ยนะ

ทางร้านยินดีแจกเงินให้เลยห้าพันบาท
ถ้ากินไม่หมดต้องเสียค่าปอกทุเรียน หนึ่งพัน บาท
และทุเรียนที่กินไปตามจริงด้วย
เขาบอกว่าเขาชี้แจงเอาไว้ชัดเจน
ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่ามีค่าปอก
พันหนึ่ง เพราะว่าถ้าจะเอาทุเรียนให้ได้เฉพาะเนื้อสี่กิโลกรัมเนี่ย
มันคงหลายลูก ก็คือต้องต่อ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากท้าประลอง

ก็โพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้ด้วยงานบอกว่า
ค่าปอกเนี่ยพันหนึ่งเพราะว่า
คนปอกเขาไม่ได้มาปอกให้ฟรีทางร้านต้องจ้าง
ต้องจ้างคนปอกด้วยอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่ายืนยันว่าชี้แจงก่อนแล้วนะคะ
ซึ่งการจัดโปรโมชั่นมาเนี่ยก็ไม่เคยมีปัญหา
ทุเรียนที่เอามาให้กินก็ทุเรียนดีมาก
มีคุณภาพพันหมอนทองรับมาจากสวนที่จันทบุรี
จนเกิดเป็นกระแสดราม่าแบบนี้เนี่ย
ชวนเชื่อหรือเปล่ามาเอากำไรกับลูกค้า
ทางน้องชายเจ้าของร้านก็เลยยืนยันบอกว่า
เขาซื่อสัตว์กับอาชีพนะโปรโมชั่นที่จัด

แต่ไม่หมดก็ต้องจ่ายตามกติกาที่ร้านกำหนด
เอาอย่างนี้แล้วกันทางร้านจะแก้ปัญหาแบบนี้

พิมพ์รายละเอียดกติกาให้ลูกค้าอ่านก่อน
ตัดสินใจว่าตกลงจะร่วมประลองหรือเปล่า

อ่านให้เรียบร้อยถ้าจะร่วมเซ็นชื่อรับทราบไว้เลยนะ

ว่าต้องมีค่าปอกพันหนึ่งแล้วก็ต้องจ่ายเงินตามกินจริง
ถ้าเกิดว่าไม่ชนะตามที่เขากำหนดไว้
เขาบอกว่าทำแบบนี้เลยดีกว่าจะได้แก้ดราม่านะคะ
ผมลงเป็นรายละอักษรเลยครับเนี่ย
คือหนึ่งห้ามขี้ห้ามเยี่ยวห้ามอ้วก

ถ้าคุณกินไม่หมดคุณจะต้องเสียค่าผ่า หนึ่งพัน บาท
ถ้าคุณกินหมดก็ไม่ต้องเสียค่าผ่า หนึ่งพัน บาท
กินหมดสี่กิโลนะฮะรับเงินกลับบ้านทันทีห้าพัน

ก่อนหน้านี้เมื่อวานผมพลาดตรงที่ว่า

เมื่อคืนก็เลยไปทำเป็นการบ้านมาว่า
โอเค ผมทำเป็นกระดาษมาแล้ว
ทีนี้ลงชื่อคนกิน
คนกินรับได้ก็เซ็นชื่อก็เอากันครับ
คือกระแสที่เรายังไม่แจกเราก็ขายได้อยู่แล้ว
แต่เราอยากได้มากกว่านั้น

วันแรกมาทานหกคน
วันที่สอง สิบ สิบเก้าคน
ยังไม่มีครับยี่สิบ ยี่สิบห้าคน

คนที่มากินดีส่วนใหญ่คนที่

เอาไปโจมตีเพราะว่าเขาเสียตังค่าผ่าหนึ่งพัน

เราก็ถือว่าเราผิดพลาดตรงที่ว่า

มันมีแค่กระดาษใบเดียวครับ
แค่คำพูดตอนนี้ก็เลยต้องมีกระดาษใบเดียวขึ้นมาเป็นรายละอักษร
ทีนี้คุณจะไปโจมตีอะไรก็เชิญครับทุกเพจ

ผมถามว่าทำการค้าไม่เอากำไรผมคงไม่ทำ

ก็คือผมไม่ได้หลอกลวงประชาชน

นี่ที่บอกกับคุณอรพันธ์บอกว่ายังไม่มีใครกินได้นะ ไม่เป็นไรแล้วฮะเอาเป็นว่าเขาก็ออกกติกาแบบนี้
นะครับหลังจากเกิด
มาจากโคราช แวะมาท้าพิสูจน์กินทุเรียน เธอบอกว่าเมื่อมาถึงทางร้านก็แจ้งกติกาพร้อมกับรายละเอียดให้ทราบเลย
แล้วก็ให้เซ็นชื่อเลยฮะวันนี้คือต้องเซ็นชื่อเลยนะยอมรับกติกาด้วยความสมัครใจ
สุดท้ายกินไปได้หนึ่งกิโลกรัมโอ้โหหนึ่งกิโลนี่ก็ถือว่าเยอะ นะครับ เยอะ ค่ะ
ก็ต้องจ่ายเงินไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท สามร้อยห้าสิบ คงเป็นค่าทุเรียนอีก หนึ่งพัน ก็ค่าปอกนะฮะ
เธอบอกว่าก็ไม่ถือว่าหลอกลวงอะไรนะเพราะว่ารู้แล้วก็เข้าใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อีกคนนึงมาจากจังหวัดเลยนะครับ นางสาวปานิสราอุดมพรนิสารักษ์อายุยี่สิบเก้าปี
บอกว่าทราบจากแฟนนุ่มที่เป็นคนชนบุรีว่ามีร้านทุเรียนท้าประลองให้คนกินฟรี
ถ้ากินหมดสี่กิโลกรัมรับเงินสดกลับบ้านอีกห้าพันบาท
เธอก็เลยอยากมาลองแล้วก็แอบหวังว่าต้องกินหมดจะได้รับเงินสดกลับบ้านฟรี
ได้กินทุเรียนฟรีด้วย ปรากฏว่าสุดท้ายไม่หมดฮะ ก็ต้องจ่ายเงินตามกติกา
ส่วนเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเธอบอกว่ามันก็แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนนะ
แต่สำหรับตัวเธอเนี่ยกติกาที่กำหนดขึ้นมาก็ถือว่ายุติธรรม
เพราะเธอก็ทำได้ถ้าเธอทำได้ก็รับเงินกลับบ้าน
ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องจ่ายเงินให้ทางร้านมันก็อยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละคนเอง
กินหมดมันก็คุ้มอะค่ะพี่ก็แค่พันหนึ่งแรกห้าพันอะพี่ลองคิดดูสิ ถ้าเรากินหมดก็คือเราก็ได้เราเต็มใจที่จะกินอยู่แล้วค่ะเสียเท่าไรเราก็ไม่ได้ว่าอะไร

ก็เราก็กินแค่ที่เรารู้ว่าเรากินได้แค่ไหนเราก็กินแค่นั้น
ไม่ใช่ฝืนกินแบบสี่กิโลต้องกินให้หมดมันไม่ใช่ค่ะเราต้องดูตัวเองด้วยค่ะ
ถ้าไม่หมดก็คือเราเต็มใจที่จะจ่าย
ถ้าเราคิดว่าค่าผ่าพันหนึ่งมันแพงไปแล้วก็ไม่ต้องกินก็จบค่ะพี่

ก็อยู่ที่ความสมัครใจคือหลายคนรู้สึกว่ามันเหมือนสนุกไง
ไม่เป็นไรเสียตังค์พันหนึ่งค่าปอกก็ลองดูสนุกดีอะไรอย่างนี้
บางคนก็ชื่นชอบอย่างเช่นไปกินบุฟเฟ่ทุเรียนตามสวนมันก็มีหลายรูปแบบนะ
อยากกินบ้างเลยอะ ยอมจ่ายตังค์เหมือนกันเพราะว่าสู้ไม่ไหว
ทางร้านก็เลยบอกว่าวันนี้แจกค่าน้ำมันให้แล้วกันพันหนึ่ง
สำหรับลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดถึงแม้ว่าจะกินไม่หมดสี่กิโลกรัมก็ตาม

ทีนี้ทางร้านบอกว่าเปิดตั้งแต่สิบโมงนะคะไปประลองกันได้
พรุ่งนี้มีอีกไหมค่าน้ำมงค่าน้ำมันเนี่ยได้ขับรถไปหน่อย